คุณผู้ชมเรื่องราวความรักของหนุ่มอุดร
ที่ไปใช้ชีวิตอยู่กับแฟนสาวที่จังหวัดตรัง

ก่อนหน้าที่แฟนสาวจะเสียชีวิตสัญญากับแฟนสาวบอกว่าถ้ามีเงิน
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวหลายที่เลย
รวมถึงที่ดอยอินทนนท์ที่แฟนสาวชอบด้วย
แต่ว่าแฟนสาวของเขาเสียชีวิตซะก่อน
ก็เป็นข่าวเป็นคราวมาสักพักหนึ่งแล้วนะคุณนะ

ใช่เพราะว่าพี่ศักดิ์ชัยเดินทางออกจากที่ที่
ใต้ที่จังหวัดตรังตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมปีที่แล้ว

ปีเจ็ดเดือนถึงยอดดอยอินถนนแล้ว

ก็เดินทางเดินเท้านะคุณ

เดินทางถึงด่านตรวจจุดที่ หนึ่ง กิโลเมตรที่ แปด
ทางขึ้นสู่ดอยอินถนนแล้วนะครับ
โดยได้พบกับนายภูเพชรเนธพงศ์หัวหน้าด่านตรวจ
ที่ต้องชี้แจงเรื่องของกฎระเบียบในการขึ้นอุทยานแห่งชาติ
ให้นายศักดิ์ชัยได้เข้าใจนะครับบอกว่า
ไม่อนุญาตนะให้นำทั้งรถเข็น
แล้วก็นำทั้งสุนัขคู่ใจสองตัว

เพราะว่าพี่ศักดิ์ชัยเขาเดินทางมาจากจังหวัดตรังใช่ไหม
ระหว่างทางเขาไปเจอสุนัขสองตัว

ทั้งสุนัขทั้งน้องแมวตัวเล็ก
ทางอุทยานก็ไม่อนุญาตให้นายศักดิ์ชัย
นำเท่ากระดูกขึ้นไปโปรยบนยอดดอย
แต่สามารถที่จะถือโถที่เขามาใส่กระดูกของแฟนสาวมา

เหมือนว่าพาแฟนสาวขึ้นไปเที่ยวที่อินถนนได้นะครับ
คุณศักดิ์ชัยบอกว่ายินดีปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อุทยานทุกอย่างครับ
ก็จะไม่โปรยเท่ากระดูกของแฟนอย่างแน่นอน
เพราะว่าสงสารถ้าโปรยไปอยู่ที่นี่

อะงั้นเดี๋ยวผมจะเก็บเท่ากระดูกไปนะครับ
แค่พาขึ้นไปท่องเที่ยวที่ยอดดอยอินถนนเท่านั้น
และที่สำคัญนอกจากท่องเที่ยวแล้วเขาพาไปทำบุญไงคุณ
พาไปไหว้พระทำบุญที่ยอดดอยอินทนนท์นะครับ
ส่วนสุนัขสองตัวแม้จะอยากพาขึ้นไปด้วยก็ตามแหม
เพราะว่าเป็นเพื่อนร่วมทางร่วมชีวิตมาตลอดเส้นทางนะ
ติดตามมาตลอดเลยแต่ว่าขึ้นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้ก็ต้องฝากไว้ตามระเบียบครับ
ใจก็อยากเอาเขาขึ้นไปนะสองตัวนี้เป็นเพื่อนด้วย
กว่าผมจะได้นอนเนี่ยมันก็หลายคืนเหมือนกัน
กลัวเขาคิดถึงผมอะผมไอ้ผมก็คิดถึงเขาด้วย ครับผม
ผมก็จะยืนยันว่าจะ พาอัฐิแขวนขึ้นไปทำบุญที่ทุกวัด

ครับผม เดินเท้าครับผม ก็จะเดินเท้าเหมือนเดิม
ซึ่งช่วงเช้าวันนี้นะครับคุณศักดิ์ชัยก็จะเดินจากด่านตรวจที่หนึ่งนะ

โดยทางหัวหน้าอุทยานได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่ สิบห้า นาย

คอยอำนวยความสะดวกตลอดเส้นทางแล้วครับ
พร้อมเตรียมอาหารให้นายศักดิ์ชัยได้รับประทานฟรีด้วยนะครับ
ส่วนเงินที่คุณศักดิ์ชัยเองได้รับบริจาคระหว่างทางนั้น
เพราะว่าโอ้โหตลอดทางก็มีประชาชนนะนะ

แล้วเขาบอกโอ้โหนี่คือความรักแท้เขาศรัทธาในความรักแท้
แล้วก็บริจาคและเปิดบัญชีไว้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาจอมทอง
ก็รวมทั้งสิ้น หกหมื่นแปดพันเจ็ดสิบสอง บาทนะครับ
คุณศักดิ์ชัยบอกว่าจะไม่ขอเปิดเผยหมายเลขบัญชี

เงินส่วนหนึ่งจะทำบุญครับโอนไปให้พ่อที่จังหวัดอุดรธานี
และอีกส่วนหนึ่งก็จะให้ชาวบ้านที่อำเภอแม่แตง

ซึ่งเป็นสุนัขอีกตัวที่ถูกรถชนขาหัก
เอาเป็นค่ารักษาพยาบาลเจ้าสายน้ำตัวนี้ซะนะครับ
ขณะที่การเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดอุดรธานีนั้น
เราก็พยายามย้ำนะถามคุณศักดิ์ชัย
วันก่อนเราก็ต่อสายให้คุณศักดิ์ชัยพูดคุยกับพี่สาวของคุณศักดิ์ชัยเองแล้ว

แล้วก็พี่สาวบอกว่าอยากให้กลับบ้านมาดูแลพ่อ

พี่ศักดิ์ชัยจะกลับบ้านเมื่อไหร่ที่อุดรเนี่ย
ศักดิ์ชัยก็ตอบว่าแบบเออก็ยังยืนยันเหมือนเดิมเดี๋ยวกลับปีหกสาม
ตามที่รับปากกับครอบครัวกับพี่สาวไว้นะครับ
หลังจากที่เขาลงจากดอยอินทนนท์แล้ว
เขาจะทำอะไรต่อก็ยังไม่ได้มีแผนนะ
ยังไม่ได้บอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
แต่เราก็ติดตามชีวิตของพี่เขามาเป็นสัปดาห์แล้วเหมือนกันนะ